คุณสมประสงค์จันสาซากเจ้าบ่าว
แล้วก็เจ้าสาวคือผานิชอ่อนนาเจ้าสาวครับ

ก็รู้แล้วว่าควายแต่ควายมางานแต่งทำไม
เออเดี๋ยวค่อยเล่าตามภาพ
การให้พรบ่าวสาวอะเนาะ

นี่ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศก็ชื่นมื้นแบบนี้
แต่ช่วงไฮไลท์อะอยากให้ดูจังเลยอะ
ช่วงที่นี่ ควายตัวนี้ครับ
เป็นควายเพศเมียมีชื่อเสียงเรียงนามว่า
คุณกำไรมาโผล่พลวดในงานเท่านั้นแหละ
แขกตกใจชี้กันใหญ่เลย

ควายนี่นะ เอามาทำไมเอามาทำไม

เจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าวบอกว่า
พ่อของเขาได้นำควายตัวนี้มาผูกแขนเจ้าสาว
เพราะทางครอบครัวมีอาชีพเลี้ยงควาย
แล้วมีควายอยู่นับร้อยตัว

ก็คือการมอบเป็นสินสอดทองมั่นนั่นแหละ
นี่ครับพูดออกไมค์เลยบอกว่า
ประชาชนพี่น้องที่มาในงานนี้ไม่ต้อง กลัวไม่ต้อง ตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ควายตัวนี้ที่มาจอดเอาไว้ตรงนี้เนี่ยนะ

เอามาไว้ตรงนี้นี่ก็คือจะมามอบให้กับทางเจ้าสาว

มอบทรัพย์สินที่มันมีค่าทางใจ
แล้วก็มีคุณค่าของครอบครัวให้กับเจ้าสาวไป
จริงใจไง คือควายตัวหนึ่งก็แพงเอาคุณดูรูปภัณฑ์สันหารของควายนี่เห็นไหมรูปร่าง

แล้วมันเป็นการบ่งบอกความรักของเจ้าบ่าวได้เป็นอย่างดี
เพราะอะไรควายก็เปรียบเสมือนว่า รักมากรักถึงขั้นที่ว่าจมปลักเพราะรัก
เพราะว่ารักเหมือนโคทึกที่คึกพิโรธ
ความรักเช่นนั้นให้โทษ
พอแล้วเพลงวันแต่งงานอวยพรเขาดีสิ
แต่จริงมันก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นความพึงพอใจของเจ้าบ่าวเจ้าสาว
แต่ละคู่เขาจะมีความแบบว่าน่ารักแตกต่างกัน
บางคู่เขาจะให้เป็นอะไรนะต้นไม้ไม้ด่าง

คือมันก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่แบบอยากจะมอบอะไรให้กันและกันนี่แหละ
สุดท้ายมันก็เป็นทรัพย์สินแบบของเราทั้งคู่